ถามแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลแล้วจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ
คุณจะรื้อคดีแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนไหมคะ?
ผมคิดว่าคดีนี้ก็ต้องมีการเข้ามาตรวจสอบนะครับ
แล้วมันไม่ใช่เชิงแค่เรื่องของว่าคดีนี้เกิดขึ้น
ในช่วงที่เรารู้สึกว่าองค์กรอิสระถูกแทรกแซง
แต่ผมคิดว่าเราต้องมาทบทวนด้วยว่าประเด็นของการยืม
เวลาเราบอกว่าเราไม่สามารถให้นาฬิกาได้ เพราะว่าจะเป็นหนี้บุญคุณ
ส่วนให้นาฬิกามีมูลค่าหนึ่งล้านบาท
คนที่เป็นรัฐมนตรีไม่ควรจะรับเพราะว่าจะเป็นหนี้บุญคุณกับเขา

สมมุติผมยืมยืมบ้านเพื่อนคนหนึ่งมา ยี่สิบ ปีเนี่ย

ครับ นะครับและถ้ามูลค่านั้นเกินที่กฎหมายกำหนด ไว้ ใช่ เกิน สาม พัน บาท
ก็ถือว่าเป็นการที่ไม่ชอบทำ
คุณกำลังจะหมายถึงว่าถ้ายืมเนี่ยหมายความว่าเป็นหนี้
เป็นหนี้คุณต้องไปกรอกช่องที่คุณเป็นหนี้ถูกไหมฮ

คุณห้ามรับ สินค้าที่มีมูลค่ามากกว่า สามพัน บาท

แต่ต้องถามนะครับว่าสมมติผมยืม บ้าน สมมติผมยืมบ้าน อืม
ยังบ้านพี่ บ้านบ้านพี่มาประมาณ ยี่สิบ ปีเนี่ย ครับ
เราจะพูดได้อย่างเต็มปากแล้วครับ
ว่าผมไม่ได้มูลค่าตรงนั้นเนี่ยน้อยกว่า
พัน บาทเพราะฉะนั้นผมเลยไม่อยากจะเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับกรณี
แต่ผมคิดว่าในหลักเศรษฐศาสตร์เราต้องมาคิดใหม่
ว่าการตีตีมูลค่าทรัพย์สินและสินค้าเนี่ยควรจะเปลี่ยนไหม อืม